สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
คุณเป็นคนนึงหรือเปล่าคะที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่ว
ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้นะคะขอให้สบายใจได้เลยค่ะ
เพราะว่าในวันนี้นะคะหมอไก่มีวิธีการทำบุญเสริมดวง
และการแก้เคล็ดนะคะในเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่วมาฝากกันค่ะ
เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะก็คือการแก้เคล็ดดวงกระเป๋าเงินรั่วที่บ้านค่ะ
หมอไก่อยากจะให้คุณนะคะลองสังเกตตัวบ้านของคุณค่ะว่า
มีรอยแตกรอยล้าวหรือเปล่าเพราะว่าในทางห่วงจุ้ยนะคะ
ถ้าบ้านของใครมีรอยแตกรอยล้าวหมายความว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะ
จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่ามีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะถ้าบ้านของคุณนะคะมีรอยแตกรอยล้าวค่ะ
ขอให้คุณรีบปรับปรุงซ่อมแซมโดยด่วนเลยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะหมอไก่อยากจะให้คุณสังเกตว่าบ้านของคุณรกหรือเปล่านะคะ
จัดข้าวของเป็นระเบียบหรือเปล่าจริงๆแล้วในเรื่องของบ้านรกเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่วโดยตรงนะคะ
แต่จะหมายถึงเรื่องของโชคลาภค่ะทางที่ดีนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะ
จัดข้าวของให้เป็นระเบียบนะคะแล้วก็คอยหมั่นทำความสะอาดบ้านอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เพราะว่าจะเป็นการเปิดดวงนะคะทำให้มีโชคมีลาภมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในบ้านนั่นเองค่ะ
ลับที่สองนะคะก็คือการแก้เคล็ดดวงทรัพย์รั่วค่ะ
ส่วนใหญ่ค่ะคนที่ดวงกระเป๋าเงินรั่วนะคะจะเก็บเงินอยู่ใกล้ตัวไม่ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่รู้ตัวนะคะว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วนะคะ
ขอแนะนำว่าให้คุณเก็บเงินให้ห่างตัวค่ะเช่นเอาเงินไปฝากประจำนะคะ
ซึ่งดีด้วยเพราะว่าคุณจะได้ดอกเบี้ยค่ะหรือว่าคุณอาจจะไปแปลงเป็นอย่างอื่นนะคะ
เช่นเป็นการซื้อทรัพย์สินเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย
หรือว่าเป็นการซื้อทองคำเก็บไว้เก็งกำไรระยะยาวนะคะ
และอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะก็คือการหาโอกาสทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้
หรือว่าคนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการใช้ชีวิตค่ะ
เพราะว่าอนิสงส์จะเป็นการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เคล็ดลับที่สามนะคะก็คือการทำบุญหนุนดวงชะตาตามราศีค่ะ
จะเป็นเคล็ดลับการหนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินของทั้ง สิบสอง ราศีโดยตรงเลยค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษและชาวราศีพิจิกนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์นะคะ
โดยเฉพาะสัตว์จรจัดค่ะสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของจะดีมาก
หรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือคนพิการนะคะคนพิการยากไร้
นิสงส์จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อมาชาวราศีพฤษภและชาวราศีเมถุน
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญถวายสังฆทานค่ะไม่ว่าจะเป็นสังฆทานอาหารหรือว่าสังฆทานของใช้นะคะ
ถ้าคุณจัดถังสังฆทานด้วยตัวของคุณเองคุณจะได้รับอานิสงส์อย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
ส่วนชาวราศีกรกฎนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ
เพราะว่าในทางโหรศาสตร์นะคะน้ำหมายถึงเรื่องการเงินอยู่แล้ว
แล้วชาวราศีกรกฎค่ะเป็นราศีคนธาตุน้ำนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะ
จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎโดยตรงนั่นเองค่ะ
ต่อมาชาวราศีสิงศ์นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
เพราะว่าชาวราศีสิงศ์เป็นคนธาตุไฟนะคะถ้าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะ
ก็เปรียบเสมือนกับการเปิดดวงชะตานะคะให้มีเงินทองทรัพย์สินเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ
ต่อมาชาวราศีกันและชาวราศีกุมนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหมั่นสวดมนต์บ่อยๆค่ะ
ถ้าคุณไม่ถนัดในการสวดมนต์นะคะก็สามารถเปิดบทสวดมนต์ผ่าน ยูทูบ ฟังได้ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะนั่นก็คือการไหว้พระประจำวันเกิดค่ะ
ยิ่งมีพระประจำวันเกิดบูชาที่บ้านเนี่ยยิ่งเป็นอะไรที่ดีอย่างมากๆเลยค่ะ
ชาวราศีตุลและชาวราศีมังกรนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวรหรือว่าผ้าห่มองค์พระประธานค่ะ
ถ้ายิ่งทั้งสองราศีนะคะไปทำบุญตามวัดเก่าๆวัดเล็กๆวัดที่ห่างไกลยิ่งอยู่ต่างจังหวัดยิ่งดีค่ะ
เพราะว่าอานิสงส์ก็จะยิ่งแรงเต็มที่นะคะ ส่วนชาวราศีธนูและชาวราศีมีนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและการให้ความรู้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคหนังสือการบริจาคทุนการศึกษาหรือว่าบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนที่ห่างไกล
หรือว่านักเรียนผู้ยากไร้นะคะเพราะว่าอานิสงส์ค่ะจะเป็นการเสริมดวงชะตาของทั้งสองราศีได้เป็นอย่างดีค่ะ
ลองเอาเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าคุณจะเก็บเงินอยู่และฐานะของคุณจะดีมากขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ